ทุกผู้ชมครับป้านิตที่หายตัวไปสองเดือนที่หมวดโยรับจากบ้านที่ลบบุรีไปเนี่ย
ที่เป็นลูกหนี้ก่อนป้านิตจะหายไปเลย แล้วก็เจอชิ้นส่วนกระดูกแล้ว ค่ะ
ข้าวของต่างเอกสารต่างตอนนี้รอผลดีเอ็นเอยืนยันอย่างเป็นทางการเท่านั้น
ว่าใช่กระดูกป้านิตหรือไม่ แต่ว่าญาติพี่น้องคนในครอบครัวเชื่อว่าใช่
บัตรประชาชนยังเจอแว่นตายังเจอสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ใช้ประจำยังเจอ
บอกจำได้อันนี้แหละของป้านิต ส่วนหมวดโยวันรุ่งขึ้นเนี่ย
ไปลมควันฆ่าตัวตายในรถกระบะค่ะวันนี้ทางครอบครัวไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณป้านิตนะครับ
ในคลองชลประธานที่ลบบุรีจุดที่เจอกระดูกต่างนะครับ

กาโล อะยัมภะทันตา ธัมมสวนกาโล อะยัมภะทันตา
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี ตลอดทั้งพระแม่คงคา
แม่พระเพิงแม่พระพาย จงตลอดทั้งเท้าอินพรหมยมราชเจ้า
จงอนุญาตปลดปล่อยดวงวิญญาณของท่านให้เป็นอิสระด้วย
นี่หมอธรรมกับชาวบ้านนะฮะแล้วก็ครอบครัวป้านิต
ด้วยนิมนต์พระสงฆ์สี่รูป มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณป้านิตกลับบ้าน
หลังจากที่ถูกทิ้งอยู่ในคลองตรงนี้ สองเดือนได้นะครับ
ตั้งแต่สิบเอ็ดเมษายนที่หายตัวไป นะก็มีอาหารผลไม้ต่าง
มาบอกเจ้าที่เจ้าทางพี่สาวของป้านิตก็นำหุ่นป้านิตนะฮะ
เอาน้ำดินน้ำมันสีขาวเนี่ยมาปั้นเป็นตัวป้านิตอะนะฮะ
เพื่อจะสื่อถึงตัวของป้านิตเนี่ยว่าขาวสะอาดสวยงาม

แล้วก็นำเสื้อผ้าชุดโปรดเนี่ยที่ป้านิตชอบใส่เนี่ย
มาที่จุดเชิญดวงวิญญาณด้วย เหรียญค่าครูอีกสิบสองบาทด้วย
เป็นสื่อเรียกวิญญาณป้านิตกลับบ้าน
แม่ของป้านิตก็มานะครับมาจุดทูบแก้บนเจ้าที่ที่
เคยบนบานเอาไว้ว่าขอให้เจอลูกสาว
ก่อนที่จะจุดเทียนหกสิบเอ็ดเล่ม
ตามอายุของป้านิต
หมอธรรมนี่จุดทูบสามสิบสองดอกทำพิธี
ครอบครัวจุดอีกสิบหกดอก
เพื่อไหว้ทำพิธีเหมือนกับสิบหกชั้นฟ้าประมาณอย่างนั้น
ตอนที่หมอธรรมกำลังสวดเนี่ยนะฮะ ที่ไหว้สวดหมุนตัวรอบทิศ
เนี่ยหมอธรรมเขาบอกว่าอย่างนี้อันนี้ตามความเชื่อนะ
บอกสัมผัสดวงวิญญาณป้านิตได้
แล้วพูดเป็นระยะว่าป้านิตเนี่ยดีใจมากที่จะได้กลับบ้าน
พอเสร็จพิธีเนี่ยนะฮะแม่ของป้านิตก็กรวดน้ำเรียกชื่อลูกสาวให้กลับบ้าน
หลังจากที่ลูกสาวเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมาน ถูกจับแช่น้ำมานานถึงสองเดือน
แขกเอ้ยแขกกลับบ้านพร้อมแม่นะลูกนะ
น้องๆหนุ่มๆเขาค้นหาให้เจอนะลูกนะ

ยายครับนิดนึงยายตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เมื่อเจอร่างของลูกสาวแล้วที่เฝ้ารอมานานเนี่ย
ก็ดีใจอยู่ส่วนหนึ่งลูก
แต่ก็ยังเสียใจที่ว่าลูกเสียคิดว่าจะเจอเป็น
ตั้งแต่ที่แรกกันคิดว่าลูกยังอยู่
แล้วพอมาเจอแบบนี้เรารู้สึกโกรธเขาไป มากกว่าเดิม
ลูกเรามันก็มีมั่งนะน้องเนาะ
แต่มันไม่น่าทำหรอกเนอะใจร้ายเกินเนอะ

หลังจากนั้นครอบครัวก็ถือรูปภาพของป้านิตเนี่ย
โยนเหรียญซื้อทาง หมอธรรมก็พรมน้ำมนต์ที่หน้ารถนะ
นี่ฮะพระท่านก็นำไปเพื่อเชิญดวงวิญญาณป้านิตกลับบ้าน
จนไปถึงบ้านนะฮะ
ทางครอบครัวก็เอาหุ่นที่ปั้นด้วยดินน้ำมันของป้านิตกับรูปเนี่ย
วางไว้ที่หัวเตียงในห้องนอนของป้านิตกับสามี

สามีของป้านิตบอกว่าตอนนี้สบายใจที่ได้ภรรยาพาภรรยากลับบ้านแล้ว
ก็ตั้งใจว่าจะให้ป้านิตเนี่ยภรรยาเนี่ยมานอนอยู่ข้างเหมือนกับตอนที่มีชีวิตอยู่นี่แหละ

แล้วมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สักตีสอง
เมื่อวานนี้ถ้าท่านผู้ชมจำได้หมอปลาไปทำพิธีให้ใช่ไหมครับ
เรื่องถอนการสะกดวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
เมื่อคืนนี้สักตีสองสามีป้านิตบอกอยู่ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนมาทำความสะอาดบ้าน
เดินไปเดินมา จนรู้สึก แปลกใจเอกใจ ต้องเปิดประตูห้องนอนออกไปดู
แต่ไม่เจอใครเลย ไม่พบความผิดปกติอะไรเลย
ก็เลยเชื่อว่าจะเป็นดวงวิญญาณของภรรยาหรือเปล่าที่กลับมาที่บ้านแล้วมาทำความสะอาดบ้าน
เพราะปกติป้านิตเนี่ยเขาชอบทำความสะอาดบ้าน
เพราะภรรยาเขามาประจำครับ เขามาเขามายืมกันภรรยาเขาก็จะมาด้วยครับ อืม
แปลว่าเมียรู้หมดครับรู้ครับ
จนถึงตอนนี้เงินสอง สองล้านกว่าบาทเนี่ย ครอบครัวเขาติดต่อว่าจะชดใช้บ้างไหมฮะ ครับ อันนี้
เห็นไม่เห็นว่าอะไรครับเพราะ เขายังไม่ติดต่อมาครับ
แต่ทีนี้ผมจะให้ทนายภัยศาลดำเนินการให้ซึ่งทนายภัยศาลก็ตกปากรับคำแล้วครับ
ว่าจะฟ้องให้ครับ สามีป้านิตบอกว่าตอนที่หมวดโยมายืมเงินป้านิตเนี่ย
เชื่อว่าภรรยาหมวดโยต้องรู้ เพราะบางทีก็มาด้วย อืมค่ะ
เดี๋ยวทนายภัยศาลจะดำเนินการทางนี้ให้เรื่องของเงินที่ยืมกันไว้
หลวงตาทองม้วนนะฮะหลวงตาทองม้วนนี่ท่านอายุแปดสิบสองแล้ว
พระลูกวัดถนนแคร์ที่ลบบุรีเนี่ยฮะท่านก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้ด้วย
บอกว่าหมวดโยนถือว่าบาปหนักมากนะเพราะว่าฆ่าคนอื่นคือฆ่าป้านิต
แล้วก็มาฆ่าตัวตายอีก ถือว่ามีบาปติดตัวต้องตกนรกชดใช้กรรมไม่ต่ำกว่าห้าร้อยชาติ
อันนี้พระท่านบอกนะฮะหลวงตาทองม้วนนะครับ
คุณสุชาดาวันนี้ก็เลยไปที่บ้านภรรยาของหมวดโย
เผื่อจะถามเรื่องเงินทองที่เคยยืมกันไว้หน่อยที่ยืมป้านิตเอาไว้เนี่ย
ได้เจอพ่อตาของหมวดโยนะครับขับรถกระบะเข้าบ้านพอดี
ก็เลยสอบถามว่าเออภรรยาหมวดโยอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
เคยบอกอยู่ครั้งนึงมั้งบอกว่าโอ้โหตอนที่รู้เหตุใหม่ใหม่อะ
บอกไม่รู้เรื่องเงินอะไรที่สามีไปยืมป้านิตจริง
นี่ฮะพ่อตาหมวดโย บอกว่ายังไม่ขอให้ข้อมูลก็แล้วกันนะ
ยังไม่มีอะไรจะชี้แจงลูกสาวก็ยังไม่พร้อมด้วย
ส่วนเรื่องเงินสองล้านที่หมวดโยยืมป้านิตมาเนี่ย
พ่อตาบอกอันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ก็แล้วแต่ก็แล้วกันว่าเขาใช้คำว่าไม่แล้วแต่เขาเลย
ก็เลยไม่แน่ใจจะหมายถึงทางฝั่งนั้นหรือเปล่านะฮะ
จากการสันนิษฐานของตำรวจเนี่ยคาดว่าหมวดโยนะฮะในวันเกิดเหตุนะครับสิบเอ็ดเมษายน
ที่ขับรถกระบะมารับป้านิตที่บ้านเนี่ย คาดว่าน่าจะทำร้ายป้านิตในรถ
เพราะว่ารักษณะกระโหลกศีรษะที่เจอเนี่ยนะฮะคล้ายกับถูกของแข็งตีอย่างแรง
นิดก็อาจจะเสียชีวิตจากการถูกตีเข้าไปที่ศีรษะ
แล้วหมวดโย ก็เอาไปทิ้งในคลองโดยรื้อผักตบชาวาในคลอง
แล้วก็ลากร่างป้านิตเอาไปทิ้งในคลองโดยเอาผักตบชาวาเนี่ยปิดอำพรางเอาไว้
ตอนนั้นเนี่ยน้ำมันขึ้นสูงตำรวจพยายามหาก็ไม่เจอ
ช่วงนี้น้ำลงก็เลยมีชาวบ้านไปเจอ
ตอนที่หมวดโยเอาร่างป้านิตลงไปทิ้งในคลองแล้วเอาผักตบปิดเอาไว้เนี่ย
ทำให้หมวดโยก็ต้องตัวเปียกน้ำขากลับบ้านหมวดโยเลยต้องขับรถ
แล้วรถกระจกลงเพื่อให้ลมเข้ารถเพื่อให้ตัวแห้ง
นี่หลักฐานในกล้องวงจรปิดจะมีอยู่บางช่วงเนี่ยขับรถวนหลายรอบ
คงจะให้ตัวแห้งก่อนจะกลับเข้าบ้านเดี๋ยวจะผิดสังเกต
แล้วขับรถกลับไปถึงบ้าน สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีสิบเอ็ดเมษายน
ก่อนที่วันรุ่งขึ้นไปลมควันฆ่าตัวตายในรถนี่นะฮะ
แต่เรื่องของกระดูกที่เจอเนี่ยต้องรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ อย่างละเอียดออกมาก่อนนะฮะ
ทั้งผลชนะสูตรเรื่องของกระดูกที่เจอว่าจะมีร่องรอยการถูกทำร้ายแบบไหน
จะได้สิ้นสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับป้านิตนะคะ